คุณผู้ชมคะนอกจากการช่วยเหลือแล้ว
หลายคนที่ศรัทธาในครูบาบุญชุ่มก็เชื่อในเรื่องนี้เหมือนกันนะคุณสุดสกุล
ครับและหลังจากที่พระครูบาบุญชุ่มได้เดินทางมาที่ถ้ำหลวง
มาทำพิธีวันที่ ยี่สิบเก้า กับวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
หลังจากนั้นท่านเดินทางออกจากถ้ำหลวง
แล้วก็บอกกับลูกศิษย์บอกว่าท่านจะทำพิธีปิดวาจา สองถึงสาม วัน
คือณตอนนี้ท่านก็ยังคงปฏิบัติธรรมอยู่ในกุฏิกลางน้ำ

โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไป
ไปที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
คือทีมข่าวเราตั้งใจจะขอเข้าไปกราบนามัศกาล
เข้าไปพูดคุยกับครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
ซึ่งท่านเป็นที่เลื่อมสายศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ในทั้งพื้นที่ภาคเหนือในรัฐฉานของพม่า
และครูบาบุญชุ่มก็ยังเป็นครูบาที่เข้ามาทำพิธีที่ถ้ำหลวง
คุณผู้ชมวันศุกร์กับวันเสาร์
วันศุกร์เดินทางมาตอนสักประมาณสองทุ่ม
แล้วตอนก่อนหน้านั้นฝนตกหนักเลย
พอครูบาเริ่มทำพิธีเท่านั้นแหละฝนหยุด
เป็นสิ่งอัศจรรย์ใจที่โอ้โหชาวบ้านแล้วก็หลายคนบอกว่า

ใช่ค่ะแล้วก็วันเสาร์ที่เดินทางมาทำพิธีอีกรอบหนึ่งช่วงบ่าย
ซึ่งตอนนั้นครูบาบุญชุ่มก็บอกว่า
ไม่เกินวันสองวันจะได้พบเจอเด็กทั้งสิบสามคนแน่นอน

จากนั้นครูบาบุญชุ่มก็เดินทางกลับไปนั่งสมาธิแผ่เมตตาที่กุฏิกลางน้ำ
วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วตำบลศรีดอนเมืองอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
แล้วก็บอกลูกศิษย์นะบอกว่าระหว่างสามวันนี้
ท่านได้ปิดวาจาไม่พูดกับใคร

เพื่อเข้ากรรมฐานแผ่เมตตาให้สิ่งลี้ลับที่อยู่ภายในถ้ำ
ใช่ค่ะทีนี้พอทีมข่าวเดินทางไปถึงที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว

ก็พบว่าครูบาบุญชุ่มก็ยังคงนั่งปฏิบัติธรรมอยู่

แล้วก็มีลูกศิษย์คนสนิทเข้าออกกุฏิตลอดทั้งวันเลยนะคะ
รวมถึงลูกศิษย์เนี่ยได้มอบพระครูบาบุญชุ่มรุ่นหมดห่วงรุ่นที่หนึ่ง
ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลย

คุณภูริพัฒน์ได้พระด้วยพระดีนะ
ใช่แล้วแล้วก็คุณภูริพัฒน์ก็สอบถามลูกศิษย์คนสนิทนี่แหละค่ะ
ก็ให้ข้อมูลแบบที่คุณสืบสกุลบอกเมื่อสักครู่นี้

เพื่อที่จะแผ่เมตตาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำหลวง
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนะคะ
คือลูกศิษย์ลูกหาต่างที่ใกล้ชิดกับครูบา
ก็มีการเดินเข้าออกกุฏิเป็นเวลา
เพื่อที่จะไม่ให้รบกวนการปฏิบัติธรรมของครูบาบุญชุ่ม

ก็บอกว่าปกติแล้วครูบาบุญชุ่มจะปิดวาจาเพื่อปฏิบัติธรรม
ท่านทำแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำหลวงเนี่ย
ศิษย์เขาบอกว่าไม่แปลกใจเลย
ครูบาทำนายเอาไว้ว่าเด็กทั้งสิบสามคนยังปลอดภัย
แล้วก็เรื่องนี้เป็นความเชื่อแบบร้อย
แบบไม่มีข้อสงสัยไม่คาใจเลย
เพราะว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติธรรมจนคนเลื่อมสายศรัทธา
น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างบอกให้ท่านได้รับรู้ก็เป็นได้
อันนี้คือลูกศิษย์ครูบาบอกมาเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยนะคะ
ปฏิบัติใช่ไหมฮะ จ้ะจ้ะ ก็ จะจะ คือเกิดมาก็ต้อง ปฏิบัติธรรมมาตลอดแล้วก็ฉันเจด้วย ได้ยินข่าวถ้ำหลวงใช่ไหม
ที่ท่านทำนายว่าสองสามวันก็เจอแล้วจะอยู่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้
คิดไหมว่าโอ้ทำไมท่านถึงทำนายได้แม่นยำอะไรอย่างนี้ครับ

เขาเจ้าเขาก็จำความได้เขาก็จักรู้จักครูบาแล้วเนอะเขาแบบ
มีข้อสงสัยอย่างเขาเจือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ

เมื่อวานนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็เดินทางมาที่วัดอย่างไม่ขาดสาย
คือหวังแหละว่าจะได้กราบนามัศกาลครูบาบุญชุ่ม
แต่ยังไงก็ตามค่ะคาดว่าอีกวันสองวัน
หลังจากที่ปฏิบัติธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครูบาบุญชุ่มก็จะเดินทางกลับไปที่วัดพระธาตุดอนเรือง
ที่รัฐฉานประเทศพม่าทันทีนะคะ ครับ